ครับมีคุณลุงท่านหนึ่งวัยห้าสิบสามปี
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วไปประสบอุบัติเหตุ

รถจักรยานยนต์ทับตัวคุณลุงไว้
ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ผ่านมาสามวันคุณ
ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องตะโกนของคุณลุง

เขาบอกว่าข้างทางที่เป็นพงหญ้าเป็นคูน้ำ

คือถ้าเกิดมองจากผิวถนนไม่เห็นแน่คุณสืบสกุล

คือตัวคนเจ็บเนี่ยบอกว่าขาเนี่ยโอ้โหหลังเนี่ยเจ็บไปหมด

คว่ำหน้าอยู่แบบนั้นถูกรถจักรยานยนต์ทับนะฮะ
ช่วงหน้าอกช่วงเอวบีบบาดแผลชะกัน

มีมดกัดตามร่างกายและใบหน้า
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยคุณลุงคนนี้ได้อย่างไร

คือคูน้ำข้างทางใกล้ทางเข้าประตูด้านหลัง
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิหันตรา

เจ้าหน้าที่ก็ค่อยลงไปช่วย
นายสำรวยแสงพระจันทร์อายุห้าสิบสามปี
ไร้เรี่ยวแรงอยู่ในท้องร่อง
หลังจากประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์

ตกลงไปเมื่อไหร่คุณสองธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็หลังจากนั้นคุณลุงก็ถูกรถจักรยานยนต์เนี่ย
ทับร่างในสภาพที่คุณลุงสำรวย
นอนคว่ำหน้าฟุบลงไปกับพงหญ้า นะครับ

อย่างที่บอกแผลก็เริ่มเน่าส่งกลิ่นเหม็น
มดกัดตามร่างกายใบหน้าบริมฝีปากแห้งซีดเลย
แต่ตอนไปช่วยยังมีสติยังตอบคำถามได้

แล้วมันจะเน่าสามวันแล้วนะฮะ
คุณลุงบอกว่าประสบอุบัติเหตุ

ตอนที่ถูกรถทับไร้เรี่ยวแรงอยู่แบบนั้น
พยายามตะโกนเรียกให้คนช่วย

ได้แต่อดทนนอนรออยู่อย่างนั้นนะครับ
ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยอายุทยา
คือนางสาวกัณพัฒน์สุริแสงนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจากสภาพตอนมาเจอคุณลุงนะ
หน้าอกและหลังของลุงสำรวย
บาดแผลน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเริ่มเน่าแล้ว
ขณะที่ลุงมีภาวะความดันต่ำแล้วก็หายใจเร็วมาก
หากมีคนไปเจอช้ากว่านี้อีกสักวันเดียวนะคุณ
อาจจะเสียชีวิตอาจจะไม่รอดได้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลพระนครสิทธิยาทันทีนะครับ
ส่วนก่อนที่กู้ภัยจะมาช่วยเหลือคุณลุงได้เนี่ย
ทำไมกู้ภัยถึงได้รับแจ้งและถึงมาช่วยเหลือ
เพราะมีชาวบ้านคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางนี้
แล้วบังเอิญบังเอิญทำของตก
คือคือถ้าเกิดว่าไม่ทำของตกนี่ยังไงก็มองไม่เห็นแน่
เพราะว่ามันเป็นทางที่แบบเหมือนกับลาดลงไปค่ะ
ของมันก็มาตกตรงนี้พอดี
แล้วเขาก็เลยต้องจอดรถจักรยานยนต์
ก้าวขาลงจากรถจักรยานยนต์ของเขามาเก็บของที่ทำตก
แล้วก็บอกเห็นรถจักรยานยนต์มันตกคูน้ำ
มองไปมองมาอ้าวมีคนถูกรถจักรยานยนต์ทับ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทันที
จนกระทั่งสามารถมาช่วยเหลือคุณลุงไว้ได้
รอดตายอย่างน่าเหลือเชื่ออย่างปฏิหารจริงนะคุณนะ
ก็ตำรวจคาดว่าคุณลุงตอนขี่มาอาจจะเมา
ขี่รถตกข้างทางไปเองระหว่างเดินทางจะกลับบ้าน
ซึ่งบ้านก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนักนะครับคุณ
เห็นไหมทุกวินาทีมีค่า
ถ้าคนไม่มาเจอไม่มาช่วยอาจจะไม่รอดชีวิตนะครับ